ช่วงนี้ใกล้วันแห่งความรักแล้ว
แล้ววันก่อนเนี่ยเชอรี่กับพี่แจ๊คไปเจอนุ่มหล่อคนนี้มา
หนุ่มกันนพัฒน์และช่วงนี้แหมหล่อกว่าเดิมอีก

สด สดจริงเลยว่ากันอย่างนั้นนะคะ
กันนพัฒน์เขาก็แบบว่ากระแสมาเพราะว่าร้อง

ไปเรียบร้อยแล้วนะคะแหม in love เหลือเกินนะคะกับเพลงนะเออแต่พอถามว่าแล้ววันแห่งความ
จริงเนี่ย in love บ้างไหมนะคะกันเขาบอกว่ายังไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้นเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้คือ
ควักเงินทำโปรเจคพิเศษเลยอัดเพลงลงแผ่นเสียงขายเพื่อนำเงินไปช่วยการกุศลโฟกัสเรื่องนี้

ใช่ส่วนเรื่องหัวใจเจ้าตัวยืนยันนะคะว่าหลังจากเลิกรากับสาวสวยน้องมารีเบอร์เนอร์ไป
ตอนนี้ยังโสดค่ะพี่แจ๊ค
พี่แจ๊คจะการันตีอะไรไหมคะคุณดูปากมุมขวาขยับขยับอยากจะพูดอะไร

เอาเป็นว่านางบอกว่านางยังโสดสำหรับกันนพัฒน์แต่ยังไม่เข็ดกับความรักนะ
ถ้าเกิดว่าความรักเข้ามาในอนาคตก็พร้อมจะศึกษาเรียนรู้อยู่เหมือนกัน
แต่ถ้าถามเรื่องหัวใจอะไรมากมายเนี่ยพอเราจี้ไมค์ถามลงรายละเอียดเนี่ยกันบอกว่าไม่ขอตอบ
ไม่ขอตอบใดขอปล่อยผ่านละกันเพราะว่าตอนนี้มีอีกเรื่องหนึ่ง
จากเรื่องงานให้โฟกัสก็คือเรื่องรถป้ายแดง
มากอันนี้ซื้อเป็นของขวัญให้กับตัวเองชื่อว่าอะไรนะพี่แจ๊ค

ชื่อให้เรียบร้อยเลยก็เลยบอกว่าไม่มีเวลาได้พักให้เหงาเลยค่ะเพราะว่าแฮปปี้กับชีวิตอยู่ตอนนี้
ช่วงหนึ่งข่าวเยอะพี่กันว่าไงบ้างคะ
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์อะไรครับ เพราะว่ารู้ว่าน่าจะน่าจะโดนเยอะอยู่แล้ว
ก็ปล่อยผ่านครับ ส่วนวาเลนไทน์ค่ะปีนี้เหงาไหมคะหรือว่าไงเอ่ย

พูดถึงรถดีกว่าเป็นไงบ้างคะคันนี้
ชอบมากครับชอบมากครับมีความสุขมากนะครับ
ก็กลับสุพรรณบ่อยครับช่วงนี้
คือพอเราถ่ายละครจันทร์อังคารพุธเสร็จปุ๊บเนี่ย
ก็จะกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน
ไป ให้คุณพ่อคุณแม่ได้แบบได้นั่งบ้างอะไรบ้างนะครับ
ก็รอทะเบียนใหม่ค่ะตอนไหนครับจะได้แบบ

โฟกัสตุ๊กตาหน้ารถอะแจ๊กกะรีนไปนั่งหน้ารถเขามาแล้วเหรอ?
ไม่ต้องแปลกใจฉันสองคนไปถ่ายสกรูป
รถเขาสวยมากเลยนะเก้าเก้าเก้า แต่ว่าเขามี
เลขในใจนะคุณผู้ชม ติดตามบันเทิงไทยรัฐได้บอกได้เลยว่าเขาอยากได้เลขห้าเก้าอุ้ย หลุด โป๊ะอะค่ะ อุ๊ยเนี่ยเขา ยิ่งไม่ให้พูด เลขอยู่อุ้ย เลขอะไรก็แล้วแต่แต่เอาเป็นว่าเลขในใจเนี่ยยังไม่มีอะไรเพราะว่าไม่มีใครอยู่ในใจด้วย หัวใจว่าง เออ นี่ เราสองคนเกือบโป๊ะแล้วนะสรุปยังไง เมา อะ เกือบหลุดแล้วเนี่ย เขาบอก ไม่มีก็เชื่อ